ฉันลุกทั้งตัวตั้งแต่หัวยันเท้าเลย
การจัดเลี้ยงโต๊ะจีนผีป่าช้าคือการคืนกำไรให้วิญญาณค่ะ
เขาจัดเลี้ยงโต๊ะจีนเลี้ยงผีกันร้อยโต๊ะที่สุสานอริยธรรมสถานนครนายก
เลี้ยงผีผีก็มาสิคะ

บอกว่าเซ็นเซอร์จับพลังงานจับพลังงานได้
คุณผู้ชมไปดูกันฮะ
คุณผู้ชมเห็นนี่ไหมได้ยินเสียงไหมตื้อดือ ตื้อดือ
มันคือเสียงเหมือนเวลาเราเข้าร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านอะไรสักอย่าง
เป็นเซ็นเซอร์จับเวลามีคนเดินเข้า

คือนี่คือซุ้มทางเข้าของผี

เขาเอาใบตองมาวางและเอาแป้งโรย

ถ้าคนเดินก็จะเห็นรอยเท้า
ไม่ว่าจะด้วยวิธีการอะไรใดก็ตาม

เอาใบตองมาปูเอาแป้งมาโรย

จะได้เห็นรอยเท้าของดวงวิญญาณด้วยนะครับ
ทีนี้คุณป๋องกับทีมงานเขาเลยเอาเซ็นเซอร์ไปติดไว้

ว่ามันดังทั้งที่ไม่มีคนผ่านเลย
คุณป๋องยังแซวทีมงานบอก
หรือว่าเซ็นเซอร์มันเสีย นั่นน่ะสิอ่า
ทีนี้อย่างที่บอกไม่ได้มีแค่โต๊ะจีน
และอาหารวงดนตรีขับกล่อมก็มานะคะ
คือการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนผีร้อยโต๊ะนี้
คุณป๋องกระพลทองพลับพิธีกรชื่อดัง
ตั้งใจทำบุญอุทิศให้กับผู้ล่วงลับ
แต่ปีนี้พิเศษหน่อยคุณอากาศหนาว
หมูกระทะมันก็แหมเป็นที่นิยม
ปีนี้เลยจัดหมูกระทะมาเลี้ยงผีเลยค่ะ
ทีนี้ไอ้เรื่องชวนขนหัวลุกไอ้ที่ว่าคน
มันมีเสียงเหมือนคนเดินเข้าแล้วตื้อดือตื้อดือก็เรื่องนึงแล้วนะ
เขาบอกว่าบางจังหวะจานใส่ผักมันกระเด้งคุณคะ

ที่เราทำเป็นประจำก็คือพอถึงเวลาช่วงหนึ่ง

พอเอามาดูกันนะครับก็จะมีไม่รู้ว่าจะคิดเองไม่คิดเอง
แต่ก็มีบางอย่างที่มันไม่ปกติไว้รูปนี้
เหมือนมีอะไรเหมือนเห็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
หรือบางทีของบนโต๊ะก็ไม่รู้นะ

ทีนึงเหมือนของ กระเด็นออกมาจากจานอะไรอย่างเงี้ยครับ

แล้วก็มีอาสาสมัครเข้าร่วมทำบุญกันเยอะ
แล้วก็เวลาที่จะเสิร์ฟหมูกระทะ
เขาไม่ใช่ให้เอาเตาไปวางและให้ผีหรือวิญญาณปิ้งหมูกินเอง
คือจะมีเจ้าหน้าที่ไปคอยพลิกคอยปิ้งหมูให้ด้วยนะครับ
แต่ทีนี้มันก็มีภาพถ่ายที่เหมือนถ่ายติดวิญญาณมาใช่ไหมฮะ

เขาบอกเหมือนติดพลังงานบางอย่างในการทำบุญใหญ่ครั้งนี้
คือมันจะมีกลุ่มควันจากหมูกระทะเห็นใช่ไหมคะ
ที่เป็นควันสีขาวภาพล่างขวานี่แหละภาพล่างขวา
ทีนี้ไอ้ตรงที่เราวงสีแดงไว้ให้อะค่ะ
เหมือนเป็นหน้าคนเห็นไหมคุณเขาบอกเหมือนเป็นหน้าคน มันเหมือนมีอะไรแบบอยู่ตรงนั้น
กลมไว้นะ แต่ที่มันอยู่ระหว่างควันกับขวดน้ำอัดลมอะ เห็นไหมมันเหมือนหน้าคนมากบางคนบอกเอ๊ะตัวอะไรมานั่งอยู่หรือเปล่าบางคนบอกเอ๊ะหน้าใครมารับส่วนบุญไหมนะทีนี้พี่ป๋องเผยข้อมูลเด็ดตามความ
เชื่อเรื่องการเสี่ยงโชค ตัวเลขในผ้าแดงที่ได้จากประทัดเป็นกลุ่มตัวเลขทั้งหมดห้าตัว

อยากย้อนกลับไปดูภาพเมื่อกี้ไม่ทันแล้วใช่ไหมอะดูตัวเลขก่อนดิฉันคงไม่ต้องบอกเพราะมันชัดมากวงแล้ววงเล่าเฝ้าแต่วงตัวเลขสีแดงห้าตัวข้างบนสองข้างล่างสาม การเลี้ยงผีตรงกับวันที่สิบสี่ ครับ
นะจ๊ะ ยังไงก็ตามนะฮะใครจะไปทำบุญที่นี่ก็ไปทำได้นะครับ
เขาบอกว่าจริงแล้วที่สุสานเขาแดงแห่งนี้นะครับ
เหลือแค่ สามพัน หลุมนะฮะเพราะว่าจะรับศพมาจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะ
กู้ภัยเขาไปรับมาสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครั้งหนึ่งมาถึงเจ็ดถึงสิบศพนะคุณ
ศพมีญาติบางศพไม่มีญาติศพมีญาติบางคนเขาก็รับกลับไปนะฮะ
แต่ตอนนี้ใครอยากไปทำบุญที่นี่ก็ไปทำได้นะครับเขาทำบุญกันเป็นประจำทุกปีนะฮะ